อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมค่ะก็ไม่คาดฝันเหมือนกันนะคะ
มีคนตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์เหตุการณ์นี้เนี่ยบาดเจ็บกันไปสามคนค่ะ
คุณผู้ชมเห็นสภาพเขาไหมคือเขาไม่ปกติ
คุณผู้ชมคะสภาพอย่างนี้น่าเป็นห่วงจริง
นายสมศักดิ์ยามุณีค่ะตอนที่ตำรวจไปเจอ
ก็คือยืนอยู่ในสภาพเปลือยที่เขาเอาผ้ามาคลุมพันเอาให้

ผ้าขนหนูของเขาเนี่ยคล้องอยู่ที่คอแล้วก็ไม่สวมอะไรเลย
เลือดก็เต็มตัวเลยแล้วโวยวายไม่หยุด
แล้วเอาไม้แทงเข้าไปในรูจมูกสองข้าง

แล้วตะโกนโวยวายนะคะ
ก็ไม่สงบค่ะตำรวจต้องพาไปโรงพยาบาลนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เดี๋ยวเราไล่เลียงไป
ก็คือช่วงตีสองที่ผ่านมานะคะ
นายสมศักดิ์คนนี้พาผู้หญิงคนหนึ่งมาเปิดโรงแรม
ใช้บริการนะคะแล้วฝ่ายหญิงก็ออกไปตอนประมาณตีห้า
นายสมศักดิ์เนี่ยพนักงานโรงแรมบอกขอต่อเวลาเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมง
จนครบเวลาพนักงานเข้าไปไปเคาะประตูเรียก
ปรากฏว่านายสมศักดิ์เปิดออกมาอยู่ในสภาพเปลือย

ขอให้พนักงานช่วยเรียกแท็กซี่หน่อยให้พาไปส่งโรงพยาบาล
ยังไม่ทันไรเลยค่ะนายสมศักดิ์ก็ออกจากห้อง
แล้วก็คือเสื้อผ้าก็ไม่ได้สวมก็ออกไปทั้งอย่างนั้นแหละนะคะ
มีผ้าขนหนูคล้องคออยู่ผืนหนึ่งวิ่งไปที่ถนนใหญ่
ตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์จนเกิดอุบัติเหตุตรงจุดนี้ค่ะ
ตำรวจมาตรวจสอบห้องพักก็ปรากฏว่ามีคราบเลือดเปื้อนตามห้องนะคะ
แล้วก็พบอุปกรณ์เสพยามียาเสพติดอยู่สองเม็ดวางอยู่นะคะ
ก็ขอตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วง
จึงแจ้งข้อกล่าวหามียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือยาบ้า
ไว้ในครอบครองเพื่อเสพแล้วก็คุมตัว
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ก็ยังไม่ได้สตินะคะก็คาดว่าคุ้มคลั่งแล้วก็เนี่ยค่ะก่อเหตุนี้ขึ้นค่ะ